ต่อครับชิงแชมป์สโมสรเอเชียนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ ครับ
การท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ตัวแทนจากไทยนะครับ

ก็เจอกับทางเอเรมจากคิกิสถานไม่ถึงสามนาทีครับ
จากจังหวะเตะมุมธนันชัยชมบุญครับ
เปิดฉลับผู้เล่นทีมเยือนมาเข้าทางมูฮัมหมัดอุสมานมูซาครับ

จากนั้นนาทีที่หกครับชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างเปิดฟรีคิกยัดเสาสอง
และเป็นวัชระไลศรีครับยิง สองศูนย์ ครับ

จากนั้นกลับมาพีเด็ดที่สองครับ
ก่อนหมดเวลานาทีเดียววัชระรับส้มหล่นครับ

เก็บเก้าแต้มเต็มครับเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม
ก็มีเซินเจิ้นหนานลิงครับจากจีนเป็นที่สอง
รอบแปดทีมท่าเรือเจอกับอามาริกนะครับ
จากอุสเบกิสถานวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับ